คุณผู้ชมคะจากกรณีเมื่อสองวันก่อนค่ะ
ที่เราเล่าข่าวไปว่ามีเมนูอาหารกลางวันของเด็กนักเรียน
ที่มันเหมือนกับโอ้โหไม่ได้คุณค่าทางโภชนาการ
เพราะมันเป็นแค่เศษฟักกับวิญญาณไก่เป็นน้ำใส
แล้วก็ให้เด็กถือจานข้าวมาตักใส่ตักใส่แบบนี้ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่โรงเรียนเทศบาลวัดมเหยงจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ย

ทีนี้พอตั้งแต่เป็นข่าวทางผู้มนุยการโรงเรียน
ก็ถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราว
เพื่อตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริง
แล้ววันนี้ค่ะทางผู้มนุยการโรงเรียน
ก็ไปที่โรงเรียนวันแรกนับตั้งแต่เป็นข่าว
ก็มีเนี่ยค่ะน้องๆนักเรียนมีศิษย์เก่ามีผู้ปกครอง

กว่าบาทใช่ไหม หารมาแล้ว
ก็คนละยี่สิบบาท ใช่ ต่อวันเนี่ย แต่ทีเนี้ยคลิปเนี้ยที่เขาเคยมาตรวจเนี่ย

ผู้รับเหมาเขาบอกว่าโอ้โหนี่มัน

อย่างดีเต็มที่แบบ

อีกวันหนึ่งไปถ่ายอีกทีก็

เคยตรวจเองเจอเองเคยเตือนไป

ไม่เพียงพอไม่ได้คุณภาพส่วนกรณีล่าสุดเนี่ยเข้าใจว่าพรุ่งนี้น่าจะสามารถสรุปได้ว่าปัญหามันเกิดจากอะไรกันแน่
ทีนี้ค่ะเรามีข้อมูลในส่วนของผู้รับจ้างที่เข้ามาเป็นคู่สัญญากับโรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครนครศรีธรรมราชในการผลิตอาหารเก้าโรงเรียนเนี่ยนะคะ
มีอย่างน้อยสี่ผู้ประกอบการซึ่งมีรายใหญ่ที่เข้ามาร่วมประมูลเราพูดถึงภาพรวมนะคะไม่ได้บอกว่าเขาเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโรงเรียนนี้นะคะ
แค่จะบอกว่ามีผู้ประกอบการรายไหนที่มาประมูลบ้างอะ ก็มีบุญยงบริการ สุรีพินโยรัตนโชติแล้วก็มีรายอื่นๆที่มีการจัดจ้างผู้รับเหมาเป็นการรับเหมาช่วงไปทำอาหารให้กับอาหารกลางวันของโรงเรียนทั้งเก้าโรงเรียนนี้